เอาไปดูเหตุ จี้ชิงเงินจากแบงค์นะครับเป็นแบงค์ในห้างโลตัสที่ราชบุรี
คนร้ายได้ไปสี่แสนบาทได้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะจะเห็นว่ามีคนนึงลักษณะเหมือนมาเดินเดินด้อมด้อมมองมอง ดูลาดลาดเราอยู่ ที่เราวงแดงเนี่ย
แล้วมีอีกคนนึงเดินมานี่เห็นไหม เหมือนกับส่งอะไรให้กันหรือเปล่า นะฮะ คนร้ายคนหนึ่งก็มายืนยืนอยู่
เสื้อน้ำเงินเดินเข้าไปหาเนี่ย คือจังหวะเดินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตอนเดินเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า
คนนี้นะที่ยืนยืนอยู่เนี่ยที่เราวงแดงเนี่ยนะครับ แล้วมีอีกคนนึงเสื้อสีน้ำเงินเดินเข้าไป
ตรงเนี้ยจังหวะกล้องมันบังแต่ ใช่มองไม่เห็นว่ายื่นอะไรเนอะ
เขาอาจจะยื่นหรือไม่ยื่นหรืออะไรยังไง
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เกี่ยวคุณต้องรีบมาหาตำรวจ ใช่
ดูภาพเคลื่อนไหวต่อไปเลยนะฮะเพราะจังหวะที่เขาเดินผ่านไปเนี่ยมันก็จะเนี่ย
ปั๊บ เขาอาจจะก้มดูอะไรของเขาหรือเปล่าก็ได้ เพราะว่านายคนนี้ก็เหมือนกับก็ฉีกตัวออกมาหน่อยนึงใช่ไหมฮะ
หรืออาจจะส่งของให้กันหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยนะเอาเป็นว่านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างนะครับ
หลังจากนั้นนะครับพอผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเดินผ่านไปแล้ว
ผู้ชายคนที่เราวงแดงเนี่ย ก็เดินเข้าไป ก่อเหตุใช้ปืนจี้ชิงเงินสดจากแบงค์ ได้เงินเสร็จ
ก็เดินแบบเร็วออกจากห้างไปทางประตูด้านข้าง นี่ฮะปื๊บไปเลย
แล้วไปขี่จักรยานยนต์หนีไปอย่าง
ลอยนวล นี่ฮะไปแล้ว คือช่วงนี้ ค่ะ
ห้างนี้เขาก็จะขายแต่พวกโซนซูเปอร์มาร์เก็ต สาขาแบงค์ในห้างนี่เปิดได้ ถูกต้องค่ะ
ก็เลยจะเงียบหน่อยไงคะบรรยากาศในห้างน่ะ
พนักงานที่ทำงานอยู่ก็อาการตื่นตกใจแล้วครับ
ตำรวจหลังจากทราบเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ดูจากกล้องวงจรปิดแล้วคนร้ายแน่นอนว่าคือผู้ชายคนนี้นะฮะ
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ
ร่างสูงใหญ่ใส่หมวกแก๊ปสีดำ
สวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีครีม

ใช้ปืนแบบปืนสั้นนะฮะไม่ทราบขนาดนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมเพราะว่าเขาไม่ได้ยิงออกมา
แต่ใช้ข่มขู่พนักงานจี้ชิงเงินจากพนักงานหญิงหน้าเคาน์เตอร์
ได้เงินไปประมาณสี่แสนบาทยัดใส่ถุงผ้าสีขาวแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ขายของอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารบอกว่า
ตอนนั้นนั่งอยู่หน้าร้านคนร้ายก็เดินเข้ามานะ แล้วก็เข้าไปในแบงค์
ทีแรกไม่เอกใจอะไรแต่แป๊บเดียวหันไปมองที่แบงค์
พนักงานหญิงกำลังส่งเงินให้คนร้ายแบบลักษณะผิดปกติอืมอ่า
แบบเร่งรีบแล้วก็มีท่าทางเหมือนกับกลัวกลัว
แล้วเธอก็มองไปที่ผู้ชายคนนั้นก็เห็นปืนที่จ่ออยู่ที่พนักงานหญิง
ก็เลยรู้ว่าอันนี้จี้ชิงเงินแบงค์แน่ อื
ก็เลยไปบอกรอปภที่อยู่ไม่ไกลกันว่ามีโจรปล้นแบงค์
แล้วก็เห็นคนร้ายเดินออกไปจากแบงค์แบบก้าวเร็วออกจากห้างไป
ตอนนั้นเธอกับรอปภก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีปืน
นะฮะก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ถึงกับวิ่งเหมือนก้าวเร็วๆถ้าเกิดวิ่งมันก็
ต้องสงสัยอยู่แล้วอะเขาก็ก้าวก้าวให้มันเร็ว

ได้แล้วหนูก็วิ่งมาบอกพี่เขาพี่รอปภว่าโจรปล้นธนาคาร
คือไม่มีอาการขู่ใครเลยคือพอได้เงินเสร็จเอาไปเลย ค่ะ
มันคงไม่มีใครกล้าหรอกพี่เห็นปืนขนาดนั้นนะหนูยังไม่กล้าลุกเลย
หนูจะรู้ตั้งแต่ทีแรกแล้วอืม
ลุกตั้งแต่ที่พี่เกลควักเงินแล้วแต่พอพี่สาวเขาเดินออกมาแล้ว
เขาคว้าอีกรอบนึงอะหนูก็เห็นหนูก็นั่งหนูก็ไม่กล้าลุกหนูก็กลัวหนูอะ
ก็ตอนนี้นะครับตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ
กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดอื่นอื่นอยู่นะฮะ
แต่ว่าคุณพี่ที่ขายของรอปภหรือพนักงานแบงค์ก็ทำถูกแล้ว
ค่ะคืออย่าไปขัดขวางไปขัดขืนมันไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวให้ตำรวจเขาไล่ตามจับตัวเอานะครับ